บอกเลยว่างานนี้รอกันไปยาวเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการกำกับซีรีส์รวมไปถึงหนังด้วย
จ่อคิวรอนะคะแต่จะรอนานแค่ไหนไปติดตามกันค่ะ
จะเรียกว่าติดใจงานเบื้องหลังก็คงจะไม่ผิดนักนะคะ
เพราะระยะหลังมานี้นอกจากผลงานแสดงแล้ว
แฟนคลับของนักร้องนักแสดงหนุ่มมากความสามารถแดนวรเวท
ก็ได้ติดตามความสามารถในฐานะคนหลังเลนของเขามาโดยตลอด
โดยเจ้าตัวยอมรับว่าตอนนี้มีทั้งหนังและซีรีส์ติดพันอยู่พอสมควร
ทำให้ต้องพักวางไมค์มาร่วมสองปีแล้ว

ก็จะขอทุ่มเทเวลาให้กับงานเพลงอย่างจริงจัง
เพราะถือเป็นงานที่ตัวเขารักมากที่สุดนั่นเองค่ะ

กำลังทำละคร ทำหนังอยู่นะครับ
แล้วก็ให้ตรงนี้พ้นไปก่อน
แล้วก็จะเริ่มก็จะเริ่มกลับมาแสดงกลับมาร้องเพลง

เป็นหนังผีก็อยู่ในขั้นตอนการทำบทเหมือนกัน
สิ่งที่เรารักมากสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของการร้องเพลง
เพราะผมรู้สึกว่าผมได้มีการร้องเพลงร่วมกับแฟนของผม
แล้วก็ได้เจอกันจับมือพูดคุยส่งยิ้มให้กัน

แต่ว่าคือตอนนี้เวลาเราทำงานเบื้องหลังเนี่ยเวลามันไม่ค่อยเยอะ
เราก็ไม่อยากทำงานแล้วมันแบบให้เวลากับมันไม่เต็มที่
นะฮะเดี๋ยวรอแบบเคลียร์ไปเป็นก้อนเลยดีกว่า
พอเคลียร์เสร็จปุ๊บนั่นแหละครับ
ก็โฟกัสเรื่องเพลงจริงจัง